ต้องไปดูกันหน่อยเพราะว่ามันเคราะห์ร้ายตกลงไปในบ่อลึก
ดูซิว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาต้องไปช่วยมันยังไงฮะ

ที่อยู่แถวบ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ ห้า
ตำบลบางม่วงอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
แจ้งมาบอกพี่ช่วยลงไปช่วยแมวหน่อย

ดเมตร ลึกนะเนี่ย แล้วมันกว้าง แค่หกเมตรอะผม ว่าโอ้โห ลึกด้วยอะและแคบ ด้วยอะ โอ้โห
มันก็แคบนะถ้ากว้างแค่หกเมตรมันก็ไม่ได้กว้างมากนักหรอกนะ
แต่คนลงไปได้แต่ถามว่าลงไปแล้วมันจะมีอากาศหายใจไหมล่ะ
เขาจะได้มีอากาศหายใจแล้วตอนที่ลงไปช่วยเจ้าแมวสองตัวนั้นน่ะโอ้โหใช้เวลา เป็นชั่วโมง
หลายชั่วโมงนะครับกว่าจะช่วยมาได้แล้วนี่ เอาแมวใส่กระสอบถุงปุ๋ยเอาขึ้นมาแบบนี้ ได้ไหม
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
แมวไม่ต้องปล่อยสู่ธรรมชาติ

ก็เอามาปล่อยให้กับเจ้าของ
เขาเล่าให้ฟังนะฮะเจ้าของเล่าให้ฟังว่า
แมวสองตัวนี้มันเคยแล้ว

แต่คราวนั้นชาวบ้านเขาช่วยกัน

ครั้งนี้ตกลงไปอีกบอกโอ้โหคราวนี้ลึกเลย

ฝาหรือหาอะไรมาปิดกั้น
บังเอาไว้ให้ดีแมวมันจะได้ไม่ตกลงไปอีก
คืออันตรายคนมีโอกาสพัดตกลงไป
มันไม่ใช่แค่แมวคนน่ะล่วงได้นะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังไอ้บ่อลึกอย่างนี้
ต้องปิดฝานะ ควรนะดึกมืดเดินมาตุ่มเลยอะ ใช่

แต่ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุจริงนะครับ ใช่ค่ะ